แล้วได้รับการพักโทษเหมือนที่คุณพร้อมพงศ์เคยได้เนี่ย

คือระเบียบของกรมราชธรรมเนี่ยนะครับตั้งแต่สองสี่เจ็ดเก้าตั้งแต่อยู่
กรมราชธรรมสังกัดกระทรวงมหาทัยก็มีการพักโทษการการยื่นขอ
อภัยโทษส่วนบุคคลก็ทำมาตั้งตั้งนานแล้วเป็นสิทธิ์
เหมือนผู้ต้องขังในเมื่อคดีเด็ดขาดถึงเป็นที่สุดที่สิ้นสุดแล้วเนี่ย
จะเข้าไปเรือนจำวันเดียวเนี่ยเขาสามารถยื่นได้เลย
อาจารย์วิศนุก็บอกบอกว่าเข้ามาเข้ามาแป๊บเข้ามาขอแค่เข้ามาปึ้งยื่นได้เลย
บอกว่านี่คือจับแพ้ชนแกะไม่รู้เรื่องนี้
เขามีสิทธิ์ยื่นตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปตัวตัวนักโทษเองยื่นได้ที่คดีเด็ดขาด

แล้วการเตรียมการเนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่าเหมือนท่านป่วย
คนป่วยเนี่ยวันนี้ถามว่าท่านท่านอยู่นอกเรือนจำไหม
ก็เป็นผู้ต้องขังเหมือนกันก็มีสถานที่คุมขังนะ
โรงพยาบาลแต่เขาก็เขาก็ บอกว่า นั่นก็คือที่คุมขัง ที่หนึ่งเขา มีนี่ เอาว่า

เอานักโทษทั้งสองสามแสนคนเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ
ไม่ใช่ท่านทักษิณคนเดียว
สมัยผมอยู่ในนั้นมีนักโทษสูงอายุอย่างนี้
ไปอยู่โรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยโรงพยาบาลราชธรรมก็ได้
พอโรงงานนั้นรับไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย
แล้วผู้คุมต้องไปผลัดเปลี่ยนเฝ้ากัน

เพียงแต่ว่าไปอยู่ในโรงพยาบาล
คุณภาคภูมิเหมือนการติดคุกเนี่ยผมเล่า

เอาว่า เอาง่ายๆเหมือนติด โควิดอะ เหมือนติดโควิดเอาพี่ศรีเคยพี่ศรีไม่เคยติดใช่ไหม ไม่ไม่ไม่

แล้วเราก็อยู่ไม่มีการเครื่องมือสื่อสาร

ถ้าพี่ศรีสุวรรณอยู่ได้ผมท้าเลย

อยู่กี่วันก็ได้เดี๋ยวผมจะทอดผ้าป่าให้ไป
คือไม่มีเครื่องมือสื่อสารติดอยู่ในนั้น

แล้วพี่จะผมดูว่าพี่จะเครียดไหม
จะเกิดอาการป่วยไหม
ผมไปติดนะเก้าเดือนผมยังป่วย
ไปวันแรกเนี่ยปรับตัวไม่เข้าไปได้
แต่ทีนี้เอางี้คือคุณพร้อมพงศ์เนี่ยเขาบอกว่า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

ประจำตัวอะไรบ้างเขาจะมีใบรับรองแพทย์มาใบส่งตัวเนี่ยจะมีแพทย์ เขามาตรวจ ตรวจที่ต้องตรง แล้วเขามีตรวจ ข้างในไหม วันนั้นเขาก็ออกมาแถลง
มันมีใบของท่านนายกทักษิณที่ผมรู้มาจากต่างประเทศ
ที่เขาตรวจทั้งหมดแล้วว่ามันตรงกัน

หมายถึงคุณศรีสุวรรณไม่ ไม่มั่นใจว่าเรื่องการตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือว่าโรงพยาบาลตำรวจอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ ถูกต้อง ไม่ยื่นหรอก อ่าเขามี

ร่างกายแข็งแรงดีค่ะ

มันผิดสังเกตไหมล่ะ

รับรอง จากต่างประเทศจำที่ตรวจสอบเขามี วันนี้เอาว่า ผมจะบอกว่าหมอเองเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมเขาเองเขา

ถูกไหมเดี๋ยวเขาก็โดดร้องเพราะฉะนั้นเขาต้องเขาต้องเขาต้องป้องกัน
เขา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ